อย่ามาเล่นกับไฟร้อนจะไม่ดี เดี๋ยวเดี๋ยว

นี่ก็เป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับไฟ
ถามว่าทำทำไมไปดูพร้อมกันเลยครับ
อ้าวเห็นพิธีกรรมแบบนี้แล้วพอจะเดาออกไหม
ที่นี่คือพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์มาก

คือถ้าใครเคยไปวัดนี้หน้าผากจะแดงมาเลย

ที่นี่นะครับเขาบอกว่าเป็นที่รู้จักอย่างดีกับพิธีกรรมต่างที่เกี่ยวกับทางฮินดูเขา
ส่วนพิธีกรรมที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าพิธีบูชาไฟโหมกูล
หรือพิธีโฮมัม
เคยได้ยินไหมผมก็เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก
ได้ยินแต่พิธีอารตีไฟ
ก็คือบูชาไฟถ้าพูดไปในทางภาษาไทยของเรานะครับ
นี่เป็นพิธีที่บูชาแล้วทางศาสนาฮินดูเขาก็ใช้กันแบบนี้
จะมีพรามเนี่ยนำสิ่งของเครื่องเส้นไหว้ต่างมาบูชา
ถามว่ามีอะไรบ้างในนั้นก็น่าจะมีไม้เครื่องหอมสมุนไพรธัญพืช
ดอกไม้เนยน้ำผึ้งน้ำมันเนยข้าวขนมผลไม้อัญมณีนพก้าว
ก็คือเป็นเหมือนเป็นของกินของใช้อะค่ะ
เผาไปเหมือนบูชาให้แบบศาสดาทางฮินดู
ถูกต้องฮะแล้วก็เอาลงไปในกองไฟแบบนี้
เขาเรียกว่ากองกูลที่ถูกไฟเผาลุกโชนแบบนี้
โอ้โห ถือว่าเป็นการถวายเครื่องบูชาผ่านไฟนะเพื่อไปสู่
ที่เราประกอบพิธีบูชานั่นเอง แล้วอย่างที่เห็นแต่ละขั้นตอนก็จะมีพราหมณ์จะคอยทำพิธีให้ พิธีกรรมนี้นะฮะเป็นพิธีสำคัญของการบูชาพระเป็นเจ้าในศาสนาฮินดูโอ้โฮ
อย่างที่วัดแขกศรีลมเนี่ยเขาทำพิธีแบบนี้เป็นพิธีสำคัญในแทบจะทุกพิธีต่าง
ก็จะต้องมีการทำพิธีแบบนี้บูชาไฟครับคุณผู้ชมครับ
ถือว่าเป็นภาพให้ดูกันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอามาให้ดูกันแบบนี้นะครับ
เข้าไปดูกันได้คือจริงแล้วต้องบอกว่าปกติหลายคนไม่เคยเห็นพิธีแบบนี้
ซึ่งเอาจริงนะดิฉันก็ไม่เคยเห็นพิธีแบบนี้ที่ทำในประเทศไทย
ซึ่งที่วัดแขกเนี่ยเขาก็ยังมีการทำพิธีแบบทางฮินดูจริงนะคะ
ใครมีโอกาสก็ลองไปดูกันได้ ลองไปนะเลยอย่าลืมซื้อขนมปังสอดไส้มาด้วย
ร้าน ข้างๆ ร้าน ข้าง ๆของกิน เพียบเลย ข้างๆวัดอร่อย เออ ร้านข้างๆอร่อยมาก